ทุกผู้ชมครับมาดูที่จังหวัดเลยหน่อยแม่
ไม่รู้หลวงพี่รูปนี้เป็นอะไรนะฮะไปเดินลักษณะ
ท่าทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจชาวบ้านเขาเลยแจ้งตำรวจให้มาดูหน่อย
พอตำรวจมาดูเนี่ยเอาเตะตำรวจซะอย่างนั้นครับ
นี่ฮะอยู่ดีหลวงพี่เตะตำรวจเลย ก็เลยต้องช่วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ในการเข้าไปชาร์จแล้วก็ควบคุมตัวนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านทองแห่งหนึ่งที่ตลาดอำเภอเอราวันนะครับ
จังหวัดเลยนะฮะ พระรูปนี้เนี่ยลักษณะเหมือนกับ อาการสติไม่ค่อยดี
ค่ะ นะดูคลุ้มคลั่งยังไงก็ไม่รู้เดินพูดจาอยู่รูปเดียวนะครับ
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็พยายามมารองับเหตุนะครับ
จะนำตัวไปสงบสติอารมณ์ เตะตำรวจซะอย่างนั้นนะฮะ
นี่สพเอราวันนะครับก็เลยต้องเข้าไปคุมตัวแบบนี้นะครับ
เราถามไปยังเจ้าของคลิปนะครับคุณเอคนถ่ายคลิปบอกว่า
พระที่ปรากฏในคลิปเนี่ยความจริงชาวบ้านรู้จักดี เขาชื่อพระบอลนะ
ชาวบ้านรู้จักกันดีปกติเนี่ยมักจะเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
นะวันเกิดเหตุเนี่ยพระบอลก็เดินมาเหมือนเดิม
ปกติก่อนจะบวชก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือ
ส่งเสียงเอะอะโวยวายพูดเรื่องเทวดาเรื่องนางฟ้า
ชาวบ้านก็แบบค่อนข้างแบบโอ้โหกังวลแล้วทีนี้ ค่ะ
โทรแจ้งตำรวจบอกช่วยมาดูพระบอลหน่อยไม่รู้เป็นอะไร
แล้วก็เป็นไปตามคลิปฮะพอตำรวจมาถึงเนี่ยพระบอลก็เอะอะโวยวาย

ก่อนจะมาบวชเนี่ยนะครับเจ้าของคลิปบอกกับเราว่าพระบอลเนี่ย
เคยติดยาเสพติดมาก่อนแต่ตอนหลังก็เหมือนกับว่าเขาก็เลิกแล้วนั่นแหละ
จนกระทั่งมีชาวบ้านอยู่บ้านนึงเขาไปบนเจ้าที่เจ้าทางเอาไว้ว่า
ถ้าเขาสำเร็จเลยในเรื่องนี้นะ เดี๋ยวเขาจะบวชให้
แต่ปรากฏว่าสำเร็จจริงแล้วเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่มีลูกหลานผู้ชายเลย

ก็เลยมาจ้างพระบอลเนี่ยให้มาบวชแทนให้หน่อย
มาขอเนี่ยมาขอเนี่ยแหละบอกพระบอลช่วยบวชแทนให้หน่อย
ช่วงต้นเดือนมกราคมช่วงแรกที่บวชก็ดูปกติดีนะ
แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นอะไรฮะอยู่ดีเนี่ยคลุ้มคลั่งขึ้นมาซะอย่างนั้น
คนเนาะ อีกอีกที่เหลือก็อยู่ด้านนอกนอกไม่ได้ถ่ายเลยอ่าก็คุยกับตำรวจพอคุยไปคุยมาก็ อย่างว่าแหละก็เลยเตะตำรวจไปหนึ่งที เตะไปหนึ่งทีแล้วก็ตำรวจก็เลยล็อกคอแล้วครับเหตุแล้วก็เอาขึ้นรถไปคล้ายๆว่ามีมีป้าป้าแก อ่า
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อไปแล้วครับว่าพระบอลเป็นอะไรนะฮะ ค่ะ